มาไปดูคลิปจากคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่า

หลายคนจะมีคลิปน่ารักจากทางบ้านมา

ปกติเด็กน้อยเนี่ยเขาชอบการกล่อมนอนใช่ไหมคะ

แต่เจ้าตัวนี้ก็ชอบให้กล่อมนอนเหมือนกันจ้า

นิสัยน้องก็คือขี้เศร้าค่ะ ขี้อ้อนขี้อ้อนด้วยน้องตัวเล็กแต่น้องพลังล้นนะคือสุนัข
ตัวเล็กเนี่ยจะพลังเยอะนะคะแล้วก็การที่จะให้น้องนอนมัน

จากแฟนเพจแฟนคลับตลอดข่าวของเรา
คุณธนกฤษแสงพยับนะคะส่งคลิปน่ารักโดนใจแบบนี้รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยเอา
ถูกต้องแล้วนะคะคลิปเอาหน้าเข้าไป
คลิปไหนได้รับการคัดเลือกออกอากาศนะคะ

เสื้อยืดตลอดข่าวสวยตัวนี้ค่ะ